นี้แล้วนะคะนักเตะช้างศึกทีมชาติไทยค่ะ
ก็จะลงแข่งขันฟุตบอลอาเซียนคลับ สองพันสิบหก นะคะ
ชิงชนะเลิศนัดแรกด้วยการบุกไปเยือนอินโดนีเซียค่ะ
ซึ่งก่อนเกมนะคะคุณเกริกชัยคุณโทผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ได้มีโอกาสพูดคุยกับซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมือง
หัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยจะเป็นอย่างไรไปติดตามค่ะ
วันนี้แล้วนะครับทีมชาติไทยก็จะลงสนามพบกับทีมชาติอินโดนีเซียครับ
ก่อนเกมครับวันนี้ค่ำวันนี้ครับ
พร้อมของทีมชาติไทย น่าจะร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเพราะว่า
คือบอกน้องทุกคนแล้วว่า
ตอนที่เราเจออินโดเนี่ยก็คือชาติเป็นกลาง
วันนี้ถ้าเราคิดว่ามาตรฐานของเราดีกว่าเนี่ย
วันนี้เล่นในบ้านเขาเนี่ยเราต้องเก็บสามแต้มให้ได้
แล้ววันสุดท้ายเล่นในบ้านเราเนี่ยมันก็จะเป็นงานง่าย
ฉะนั้นวันนี้ทุกคนต้องมีสมาธิแล้วก็
ต้องระวังในเรื่องของการยั่วยุในเรื่องของการเล่นแรงนะครับ
ฉะนั้นวันนี้เนี่ยคิดว่าน่าจะสมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ
ถ้าดูจากจุดแข็งของอินโดนีเซียชุดนี้ครับพี่โจพี่โก้เจอในนัดแรกมา
คือเขาเคยเจอเราแล้วเนี่ยเขาก็คงจะไม่มีความกลัวเรา
เพราะเขาคิดว่าเขายิงเราได้สองลูกถึงแม้จะแพ้ไปในวันนั้น
เขาคิดว่าวันนี้เล่นต่อหน้าแฟนของเขาเนี่ยนะครับเขาต้องมีโอกาสแน่นะครับ
ซึ่งในตรงนี้เราก็ต้องระวังในจุดแข็งที่เขามีอยู่

ถ้าพูดถึงจุดเด่นของเราที่จะเจอกับอินโดนีเซีย
ฉะนั้นในสามปีที่ผ่านมาเนี่ยทุกคนเนี่ยได้มีประสบการณ์เกมนอกบ้านเยอะแล้ว นะครับนะ
เราก็เล่นกับทีมในเอเชียมาแล้วเนี่ยอินโดคือใคร นะทำไมเราต้องไป กลัว
ส่วนผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามในเกมนี้ของทีมชาติไทยนะครับ มาในระบบ สาม สี่ หนึ่ง สอง
ผู้รักษาประตูเป็นกวินธรรมสัจจานันท์นะครับกองหลังสามคนมีอดิศรพรหมรักธนบุญเกษารัตน์แล้วก็ปทุมชูทอง
กองกลางมีสารัชอยู่เย็นยืนคู่กับปกเกล้าอานันต์แบ็คขวาเป็นทิสตองโดนะครับแบ็คซ้ายธีรทรบุญมาทัน
ส่วนกองกลางตัวรุกเป็นชนาธิปสรงกระสินธ์และหน้าเป้าธีรศิลป์แดงดายืนคู่กับสารวุฒิมาสุข
เกริกชัยคุณโทข่าวไทยรัฐทีวี รายงานจากเมืองโบกอร์ประเทศอินโดนีเซีย
แล้วมาอัปเดตข่าวเด่นประเด็นต่อเนื่องกับชัดข่าวเที่ยง
รวมทั้งชมรายการดีๆอีกหลายรายการจากทางไทยรัฐทีวีนะคะ